คุณผู้ชมครับยังคงอยู่ที่เรื่องของเด็กและเยาวชนนะครับ
ชื่นชมเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งในจังหวัดระยอง
ใช้เวลาว่างในการช่วยคุณแม่ทำงาน
เป็นลูกจ้างทำความสะอาดถนนในเขตเทศบาลเมืองนะครับ
ไปดูความขยันความกระตันยูของเด็กคนนี้กันหน่อยฮะ
ทำกับข้าวก่อนแล้วแกก็ไปโรงเรียนกับพ่อ
พ่อไปส่ง ก็บอกถามว่าก่อนเป็นแม่บ้านของโรงเรียนบกพนี่แหละ
ไม่อายเหรอแม่เป็นแม่บ้านเก็บขยะตอน
มันบอกไม่อายภูมิใจมันบอก
ไม่อายหรอกภูมิใจนะฮะ

ก็คือเด็กหญิงมณีรัฐอัตโนวัยสิบสามปี
นักเรียนโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ที่ใช้เวลาว่างช่วยกันกวาดถนนตั้งแต่ซอยสุรชัย
จนถึงซอยข้างมูลนิธิหน่วยกู้ภัยพุทธธรรมสงเคราะห์
เพราะคุณแม่ทำงานเป็นลูกจ้างทำความสะอาดถนนของเทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับ
ส่วนตัวเด็กหญิงมณีรัฐบอกว่าสงสารแม่ที่ทำงานหนัก
ต้องออกมากวาดถนนทุกวันจึงออกมากวาดถนนช่วย
หวังจะแบ่งเบาภาระแล้วก็ทำเรื่อยมาแบบนี้

โดยช่วงโรงเรียนปิดจะช่วยแม่กวาดถนนตั้งแต่เช้ามืด

ก็ประทับใจในตัวเด็กหญิงมณีรัฐนะ
ที่ทำดีกับบุพการีครับ
แล้วเพื่อนร่าเริงไหม ร่าเริงดีค่ะนิสัยดี

เวลาที่ คุณครูถือของหนักนะคะ
หรือมี ธุระนะคะอยากให้เขาช่วยนะคะ

นี่แหละครับช่วยก่อนไปเรียนช่วงโรงเรียนเปิด
ก็ไปช่วยแม่ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ

ทางด้านชาวบ้านที่พบเห็นทุกคนต่างก็ชื่นชมนะ

ขยันตั้งใจเรียนเป็นคนดีของครอบครัว
แม้จะยังไม่มีรางวัลใดการันตี

คือเรื่องของหัวใจที่คนยกย่อง
ให้เป็นเยาวชนดีเด่นนะครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม

ค่ะ ไม่อายแล้วก็ภูมิใจด้วย